เชื่อว่าสิ่งที่คนไทยนั้นได้ร่วมกันแสดงออก

แล้วก็แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า

ก็คงจะเป็นที่รับรู้กันไปถึงคนทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังเร็วเกินไปค่ะ
ที่ทุกคนจะทำใจในเรื่องนี้ได้
แต่ว่าวันนี้นักวิเคราะห์จากสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองก็มองว่า
เราอยากให้เปลี่ยนแปลงพลังความโศกเศร้านี้นะคะ
ให้เป็นพลังที่จะพลิกฟื้นแผ่นดินไทยให้กลับมาเป็นเมืองไทยที่น่าอยู่ได้
ไปติดตามเรื่องนี้จากสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองค่ะ
ภาพที่ปรากฏต่อทุกสายตาคงไม่ต้องบรรยายความรู้สึกอะไรอีกแล้วนะคะ
ภาพที่ปรากฏต่อทุกสายตาคงไม่ต้องบรรยายความรู้สึกอะไรอีกแล้วนะคะ
ภาพที่ปรากฏต่อทุกสายตาคงไม่ต้องบรรยายความรู้สึกอะไรอีกแล้วนะคะ
ไม่เฉพาะเพียงแต่คนไทยค่ะ ทั่วโลกเขารู้แล้วล่ะ
ว่าคนไทยมีความรู้สึกอย่างไร รักในหลวงรัชกาลที่ เก้า มากแค่ไหน

รัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในโดงใจของทุกผู้คน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในดวงใจของทุกผู้คน

ผ่านไปด้วยความเรียบร้อย ชัดเจน
สม พระเกียรติมากนะครับอยู่ในใจของทุกคนสมพระเกียรติ ค่ะ
เป็นพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
แล้วก็ไม่แต่เฉพาะเมืองไทย
ผมเชื่อว่าทั่วโลกก็คงประทับใจในพระราชพิธีอันนี้
รวมทั้งการถ่ายทอดสดพระราชพิธีครั้งนี้
ที่สำหรับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระมหากษัตริย์เนี่ย

ซึ่งทุกฝ่ายได้ร่วมใจกันทำได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด
แล้วก็ยังมีติดต่อกันในช่วงระยะนี้
จนกว่าจะถึงวันออกทุกข์ในอีกสองวันข้างหน้า นะครับ ค่ะ
อันนี้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า
ที่เราเคยภาวะกันว่าคนไทยขาดความปรองดองขาดมีเรื่องมีปัญหาอะไรกันเนี่ย
พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเมื่อถึงคราวจำเป็นเมื่อถึงคราวที่
ทุกดวงใจน้อมถวายแด่องค์พระประมุข ในหลวงที่รักยิ่งของเราเนี่ย ค่ะ
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนร่วมอกร่วมใจกันมา
มียอดประชาชนนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ล้านคนที่ออกมา
ถวายดอกไม้จันทร์ทั่วทุกภูมิภาค ในกรุงเทพก็เกือบสองล้านนะครับ
ทุกอย่างผ่านไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับ
มีแต่ความปลื้มปิติในผลงานของ

ความปลื้มปิตินั้นก็เต็มไปด้วยความโศกสลด
โศกาอาดูลควบคู่กันไป
เป็นการพิสูจน์ว่าเมืองไทยเราเนี่ย มีดี
มีดีก็คือ ตัวพระองค์ท่านเนี่ยที่เสด็จสู่สวรรคาลัย
ที่พวกเราน้อมใจกันส่งเสด็จเนี่ย
เชื่อว่าท่านอยู่บนฟ้าคงจะทอดพระเนตรลงมาเห็น
และพระองค์ก็ทรงปิติที่ชาวไทยในร่วมใจกัน
ต่อไปนี้ใครจะทำอะไรโปรด ระลึก
และสำนึกว่ามีสายพระเนตรของพระองค์เนี่ยจับจ้องมองอยู่
ทุกคนคงต้องร่วมใจกันสืบสารพระราชปณิธาน
สืบสานศาสตร์พระราชาในการทำความดีสืบไป
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง
ผู้มีอำนาจ หรือประชาชนคนธรรมดาทุกคน
ต่างสามารถยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับดำรงชีวิตต่อไปได้ครับ
ไปทุกที่คนแน่นหมดเลยแล้วก็คนพูดเป็นเสียงเดียวกัน
อยากให้คนไทยรักกันแบบนี้นาน
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอย่างนี้นานจังเลย
ครับ ผมเชื่อมั่นว่าผ่านปรากฏการณ์คราวนี้แล้ว
คนไทยจะกลับมารักกัน นะครับ
เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรไปบ้างที่ผ่านมานะฮะ

มันไม่มีที่ไหนในโลกที่จะเกิดขึ้นอย่างนี้ได้
นะครับ ทำไมถึงเกิดอย่างนี้ได้เนี่ย
ก็พระองค์ท่านอยู่เจ็ดสิบปีนะฮะ
ที่ที่ทรงปฏิบัติทำเพื่อประชาชน
ท่านไม่เคยที่จะไม่ให้ความสำคัญกับประชาชน
โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสนะครับ
ผมจึงคิดว่าสรุปว่า
ประชาชนมอบหัวจิตหัวใจให้กับท่านเนี่ย
ก็เพราะว่าท่านให้ประชาชนโดยตลอด
องค์ผู้นำ หรือจะเปรียบกับผู้นำ

สะท้อนว่าได้ทำอะไรให้กับประชาชน
จนเป็นที่ประจักษ์นะครับ
ไม่งั้นไม่ได้ท่วมท้นขนาดนี้
งานสำเร็จลุล่วงเรียบร้อย
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายความมั่นคงก็บอกว่า

มีข่าวกระเพื่อมมีข่าวไปพยายามป่วนอะไร

เพราะว่ากระแสแห่งศรัทธา
แล้วก็การหลอมจิตใจคนไทยทั้งชาติ
ของพลังแผ่นดินภูมิพลเนี่ย

พิสูจน์ให้เห็นคราวนี้ผมขนลุกครับ

แต่ละเอาละ ทุกคนเหนื่อย

ไม่ย่อท้อ ไม่ย่นย่อ

ขอให้ให้เข้ามาในปริมณฑล
แต่ว่าในความลำบากกากรรมอันนั้นเนี่ย

มันต้องขอบคุณไปทุกภาคส่วนทุกฝ่ายนะครับ

คราวนี้เนี่ยได้ปรากฏอาสาสมัครจิตอาสาขึ้นมา ค่ะ
ล้านนะครับประมาณ สี่ ล้านคน

การโปรดเกล้าพระราชทานให้จัดตั้งขึ้น
ของในหลวงรัชกาลที่สิบเราเนี่ย
ก็ทรงทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของท่าน

คนไทยเนี่ยได้มาทำอะไรร่วมกัน
มันลบสิ่งต่างที่เคยอาจจะเห็นต่างเห็นจะ
สีแตกกันบ้างแตกต่างอะไรกันบ้างเนี่ย

แล้วภารกิจของจิตอาสาเนี่ย
ถ้าที่ผมติดตามเนี่ยจะยังไม่จบ

ค่ะ นะฮะผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่คุณเจี๊ยบถามว่าคนไทยจะรักกันไหมเนี่ย
ผมเชื่อว่าจิตอาสานี่จะเป็นตัวนำที่สำคัญ
ต้องชื่นชมฝ่ายความมั่นคงเหมือนกันนะคะ
การรักษาความปลอดภัยการดูแลการจัดระเบียบคน
ถือว่าโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยนะ
เพราะว่าเราต้องเรียกว่าเป็นคนที่มันทำด้วยใจ
มันก็มักจะดีทุกครั้ง
เพราะวันนี้ทางฝ่ายความมั่นคง
เขาก็คิดว่าเขาก็คงมั่นใจว่ามันไม่มีอะไร
แต่เขาว่า ต้องปรามออกมาก่อนว่าอย่านะ อะไรอย่างนี้

แล้วพอถึงที่สุด ไอ้คนที่มันคิดอย่างนั้นมันไม่กล้าละ อืม
นะมันเจอกระแสคนที่มีความรู้สึกเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว
แล้วก็ มีพระสุประสงค์ดวงใจ
ไปถึงถึงพระองค์ท่านเนี่ย

แม้แต่ถ้าเราว่าเปรียบไปแล้วเนี่ยไอ้งานครั้งนี้
น่าจะบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่สง่างาม
แล้วก็ สมพระเกียรติยิ่ง
ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย
ดูจากไอ้แค่

แล้วก็แทบตะลึงว่าโอ้โหคนไทยคนไทยเนี่ย
ทำได้ ไม่ว่างาน
งานเล็กงานใหญ่ขอให้ทำด้วยใจนะ

ถ้าเป็นไปได้รักษาสิ่งนี้ไว้นะ

จะทำให้ประเทศเรามีความมั่นคงแข็งแกร่งและ น่าจะมีความสุขร่วมกันได้อย่างอย่างดี
งานลุล่วงไปแล้วระดับหนึ่ง
จากนี้ไปค่ะคอสชเองเขาคงจะต้องผ่อนคลายกฎระเบียบ
เพื่อที่จะให้พักการเมืองได้ทำกิจกรรมอะไรได้

คือเมื่อผ่านพระราชพิธีสำคัญที่สุด
ในชีวิตของคนไทยทั้งมวลไปแล้ว

ก็เป็นอันว่า ก็เป็นการเริ่มศักราชของทางการเมือง
ที่ถูกปิดกั้นมานานก็คือเรื่องการเลือกตั้ง

ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างกระบวนการที่กฎหมายลูกกำลังออกใกล้จะครบหมดแล้ว

แล้วก็ การ ดำเนินการทางการเมืองที่ฝ่ายการเมืองเรียกร้องกันมานานเนี่ย
คสช.ก็ควรจะผ่อนคลายบ้างนะครับ
เช่นอนุญาตให้มีการจัดประชุมเพื่อเตรียมการ

จัดข้อบังคับทำต่างๆเพื่อเตรียมการเลือกตั้งซึ่งยังไม่รู้ว่าจะมาถึงวันไหนแน่นะครับ ค่ะ
แต่ว่าควรจะให้โอกาสเขาในการเตรียมการโดยเสมอหน้ากัน
รวมทั้งเรื่องการจัดเรื่องสมาชิกการปรับตัวให้เข้ากับกฎเกณฑ์กติกานะครับ
แต่เรื่องการที่จะต้องออกไปพบปะหาเสียงกับประชาชนหรืออะไรนั่น
ก็คงต้องเอาไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่าหลังจากพระราชพิธีนี้แล้วเรายังมีพระราชพิธีสำคัญที่สุด รออยู่อีกในปีหน้า
ต้นปีหน้านี้คือ เกี่ยวกับพระราชพิธีบรม ราชาภิเษกนะครับบรมราชค่ะ
ซึ่งผ่านอีกช่วงขั้นตอนนั้นแล้วนี่แหละครับ
ปีกองการเมืองก็จะเริ่มกระหน่ำเป็น หายใจเข้าหายใจออกเป็นการเมืองกันไป
ซึ่ง นักการเมืองทั้งหลายเนี่ยก็คงตระหนักแล้วก็เห็นภาพที่เกิดขึ้นใน สองสาม วันที่ผ่านมานี้
เห็นแล้วว่าประชาชนคนไทยเมื่อถึงคราวที่จะร่วมใจกันทำอะไรในสิ่งดีๆเนี่ย
ทุกคนทำได้หมดนะครับ
ประชาชนเองนะครับก็ขอให้ใช้ พลังที่ได้แสดงออกไปคราวนี้เนี่ย
เพื่อแผ่ต่อไปถึงพลังทางการเมือง
นั่นก็คือไม่ว่าจะเลือกใคร ขอให้เลือกให้ได้คนที่ดีคนที่ซื่อสัตย์นะครับมา บริหารราชการแผ่นดิน
เพราะว่าโอกาสของเราเนี่ย ที่จะก้าวหน้าต่อไปด้วย ธรรมาภิบาลด้วยหลักการที่ถูกต้อง

เพราะว่าอย่างนี้ครับคือทุกอย่างไม่ต้องคิดมากเลยว่าจะต้องทำนโยบายทำอะไรอย่างไร
แนวทางศาสตร์พระราชาที่พระราชทานไว้นี่นะครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีต่างๆ
และโครงการที่พระองค์ทรงวางไว้เนี่ย
หยิบจับมาใช้ได้เลยในการสานต่อแล้วก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีกินอย่างสุขสมบูรณ์
ส่วนเมื่อหลังเลือกตั้งแล้ว การเมืองจะเปลี่ยนมือได้ลักษณะไหน
จะเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบ
ประชาธิปไตยครึ่งใบค่อนใบต่อท่ออำนาจหรือไม่เลย
ขอให้เป็นอนาคตที่มองจับตามองรอกันอยู่
ผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้าผลีผลามตัดสินใจอะไรถ้าประชาชนไม่เห็นด้วย
บางทีนักการเมืองนะคะในมุมของเขาก็อยากที่จะได้เห็นอะไรเร็วให้ประชาชน
เพราะฉะนั้นนโยบายมันก็เลยอาจจะต้องรวดเร็วแล้วก็อาจจะต้องซื้อใจนิดนึง

เพื่อเพื่อ ให้ได้ คะแนน พยายามไม่พูดเลยนะคะเนี่ย
ครับ เอาละอันนั้นมันก็เป็น ที่ผ่านมาแล้วก็เห็นเห็นกันอยู่นะ ค่ะ
แต่ว่าที่เราได้เรียกกันว่าระยะเปลี่ยนผ่านที่ใช้กันมาสองสามปีเนี่ย
ขณะนี้เนี่ย การเปลี่ยนผ่านนั้นได้สมบูรณ์ลงไปขั้นหนึ่งแล้ว
ยังเหลืออีกก็ที่คุณทงชัยว่าคือพระราชพิธีบรมราชาภิเษก

มองว่าเราจะเดินไปข้างหน้าอย่างไรเนี่ยเรามีกติกาอยู่ชัดเจน
คือรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยฉบับ สองห้าหกศูนย์ ซึ่งใช้อยู่ขณะนี้ ค่ะ
การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญ
ที่นำมาจากการเลือกตั้ง สี่ ฉบับ
ขณะนี้ได้ละสองฉบับ นะครับก็เหลือ อีกสองก็ถือว่าครึ่งทาง เหลืออีกสองสิ้นเดือนนี้ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ก็บอกไว้แล้วประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน ปีหน้า นะครับ อ่า สิ้นเดือน
แต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้คู่ขนานไปกับการเดินไปตาม
การเลือกตั้งเพื่อให้ได้รัฐบาลเลือกตั้งอย่างที่รอคอยกันเนี่ย
ก็คือว่าทำอย่างไรเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยอำนาจจึงจะเป็นของประชาชนที่แท้จริงมากขึ้น
เพราะที่มันผ่านมาผมขอประเมินว่า
มันไม่ได้เป็นของประชาชนอยู่นานสักเท่าไหร่ อืม

ในวันกาบัตรเลื อก ตั้งเท่านั้น แหละครับ ออก เสียง
ประชาชนไม่สามารถที่ติดตามไปกำกับตรวจสอบดูแลได้
ซึ่งตรงนี้ประชาชนก็ต้องทบทวนนะครับ เพราะมันเป็นอำนาจของประชาชน
ถ้าจะคืนอำนาจเลือกตั้งเนี่ยผมอยากให้คืนอำนาจให้ประชาชน
แล้วประชาชนรับอำนาจไว้ให้อยู่นะครับ
ไม่ใช่คืนอำนาจให้นักการเมืองแบบที่มันผ่านมา
แล้วก็เอาอำนาจประชาชน ไปทำอะไรกันก็ไม่รู้
ประเทศเราตกหลุมตกหล่มอะไรอยู่อย่างเงี้ย นะครับ
ระบบตรวจสอบสำคัญมากที่จะอำนาจประชาชนจะอยู่ที่ไหน
ตอนนี้การสัญหาองค์กรอิสระต่างก็เริ่มขึ้นแล้ว

เพื่อเราจะได้คนดีแล้วก็มีการตรวจสอบที่เข้มแข็งขึ้น
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของนักการเมือง
ที่จะต้องคิดแล้วก็ปรับตัวเองนะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะเปลี่ยน
แต่ผู้เล่นยังเหมือนเดิมนะ

พักการเมืองวันนี้ก็ต้องคิดนะ
ถ้าคุณแบบส่งไอ้พวกเก่าๆอะไรไปที่มัน
ผมว่าเราก็อย่ามั่นใจว่าจะเหมือนเก่า
เนี่ยต้องคิดนักการเมืองต้องคิด
เช่นว่ามีข่าวแววว่าพรรคเพื่อไทยนี่ก็จะ
เอาคนรุ่นใหม่ ลงเป็นส่วนใหญ่

ถ้าเล่นแบบเก่าเนี่ย โอกาสโอกาสเขาวันนี้มันยิ่งน้อยลงนะ

ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของประชาชน
แบบเดียวกับที่ร่วมมือร่วมใจ

นะครับที่ท่านสถิตอยู่ณที่ใดก็ตาม
ท่านทอดพระเนธเห็นทุกอย่างด้วยความเป็นห่วง
เราทำให้พ่อหายห่วงนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป